มาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้คุณผู้ชมค่ะ
เมื่อกลางดึกที่ผ่านมานะคะก็ปรากฏว่าคนงานเนี่ยกำลังลื้อถอนแผ่นเหล็ก
ใต้สะพานข้ามแยกบางกะปิโอ้โหเขตชุมชนอีกแล้ว
แต่ว่ามันช่วงกลางดึกไงนะคะตรงจุดนี้ค่ะคุณผู้ชม
แล้วปรากฏว่าสลิงเนี่ยเกี่ยวแผ่นเหล็กยังไม่ครบสี่ด้าน
พอยกขึ้นปุ๊บมันก็หล่นลงมามีคนได้รับบาดเจ็บ
มีคนเสียชีวิตค่ะ
ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้ามันเกิดกลางวันนี่จะขนาดไหน
แต่นี่กลางดึกคุณผู้ชมค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ
ตรงสะพานยกระดับข้ามแยกบางกะปิเป็นการรื้อถอนแผ่นเหล็กที่อยู่ใต้ท้องสะพาน
แผ่นเหล็กเนี้ยยาวประมาณสิบเมตร ครับ
แล้วมันก็ล่วงลงมานะคะใส่คนงานที่ทำงานอยู่กู้
กู้ภัยต้องไปนำตัวส่งโรงพยาบาลหนึ่งในผู้บาดเจ็บเนี่ย
อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาเนี่ยค่ะ
มันสูงสิบเมตรแล้วยกขึ้นไป
แต่ตอนยกขึ้นไปเนี่ยเห็นไหมคะมันจะมีสี่มุม
แต่เกี่ยวไม่ครบสี่มุมแล้วยกขึ้นไป
เพราะฉะนั้นมันก็ไม่สมดุลแล้วมันก็ร่วงลงมา

เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นจากการที่รถเครนสองคัน
เอาสลิงขึ้นไปผูกกับแผ่นเหล็กที่อยู่ใต้ท้องสะพาน
แล้วยังเกี่ยวไม่ครบสี่มุมก็เลยร่วงลงมา
แทกกับคนงานที่อยู่บนเครนและนั่งร้าน
ก็คือที่อยู่ข้างล่างนั่นแหละมันล่วงลงมาทับเขา
ศีรษะแตกคนหนึ่งอีกคนนึงตกลงมาจากกระเช้าของรถเครน

แล้วก็มีผู้หญิงอีกคนนึงได้รับบัตรเจ็บนะคะเล็กน้อยที่ขา
ตอนนี้เนี่ย มีเจ้าหน้าที่จากกรมคุ้มครองแรงงาน

ผู้บาดเจ็บก็ได้กลับบ้านแล้ว
ก็จะมีกองทุนประกันสังคมดูแลเรื่องค่าใช้จ่าย
ส่วนผู้เสียชีวิตเบื้องต้นมีการจ่ายเงินทดแทนรายได้
เงินช่วยเหลือการจัดการทำศพประมาณ หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่น บาทค่ะ
เราต้องมีการสอบสวนในในในสาเหตุที่แท้จริงก่อนนะครับ

แต่ในเบื้องต้นนะครับเราก็ดูในเรื่องของกฎหมาย
ว่าทางผู้รับเหมาหรือผู้ปฏิบัติงานนั้น

นะครับ แล้วทางวิศวกรตอนนี้ยังสรุปสาเหตุได้ยังครับว่ามันเกิดจากอะไรที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุนี้ครับ

ทางสำนักงานเห็นว่ามีสำนักงานเขตบางกะปิมาด้วย
ตอนนี้เขาได้มีการรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง
ยังไม่ทราบในส่วนนี้ของกรุงเทพมหานครนะครับ
เพราะว่าในส่วนของกระทรวงแรงงานก็ดูในส่วนนี้ก่อนนะครับ